คุณผู้ชมคะไปดูบ้านหลังหนึ่งที่อุทัยธานี
เขาก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเอาไว้เป็นเพื่อน
ทีนี้หมาแมวมันก็หายไปเอ๊ะเรียกแล้วก็หาไม่เจอ
ท้ายที่สุดไปเจอเจ้าโจรนอนรอมอบตัวอยู่ที่บ้านเลยค่ะ
คุณผู้ชมดูโฉมหน้าหน่อยซิเจ้าโจร
มาขโมยหมาขโมยแมวไปทำไมโจรไปอยู่ต่ำจังล่ะคะ

ว่าเจ้าโจรหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองคุณผู้ชม
ใช่คุณลุงเนี่ยรอดูหน้าเจ้าโจรอยู่
ใช่ค่ะก็เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์
ถ้ำประทุนอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีสามนาย
ก็มาพร้อมกับอุปกรณ์จับงูค่ะ
มาที่บ้านของร้อยตีสงครามสถิตน้อยอายุเจ็ดสิบแปดปีเป็นอดีตข้าราชการทหาร
เพราะว่าร้อยตรีสงครามเนี่ยบอกว่าช่วยมาจับโจรให้หน่อยมันขโมยหมาขโมยแมว
พอไปถึงค่ะก้มส่องดูเจอเจอเจ้าเหลือม
ก็ต้องเอาเชือกไปคล้องที่คอมัน
แล้วก็ลากออกมาจากใต้ที่เก็บของแบบนี้คุณผู้ชม

ยาวเท่าไหร่รู้ไหมคุณสืบสกุลห้าเมตร โอ้โห
แล้วพอเอาใส่ถุงปุ๋ยแล้วไปชั่งน้ำหนักนะ
ชั่งได้ตั้งสิบสี่กิโลกรัมแน่
เสร็จแล้วจับมาจะเอาไปขังคุกก็ไม่ได้ไง
ก็ต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เจ้าของบ้านบอกว่าผมอยู่กับเมีย
ก็เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาไว้หลายตัวเอาไว้เป็นเพื่อน
แต่ช่วงหลังเนี่ยเอ๊ะทำไมหมาแมวผมหายไปนะ
เมื่อเช้าแมวที่เลี้ยงไว้ก็หายไปอีกตัวนึง
ทีนี้ร้อยตรีสงครามกับภรรยาก็เดินตามหารอบบ้านเลยค่ะ

แต่พอเดินไปข้างบ้านก้มไปดู
เจอเป็นเนี่ยค่ะเจ้างูเหลือมนอนขดตัวอยู่ก็เลยรู้เลยอ๋อ
โดนเจ้าเหลือมเขมือบไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก่อนหน้านี้นะเขาพยายามจะซื้อตะข่ายมาดักข้างบ้านแล้ว

มันยังมาเข้ามาเขมือบขโมยแมวไปตั้งหลายตัว
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องของเจ้าเหลือม
ทีนี้พาไปดูต่ออีกตัวหนึ่งดีไหม

ที่กระบี่ค่ะคุณผู้ชมแตกตื่นกันทั้งบาง
เดี๋ยวนะไหนงูไหนไฟแยกจะไม่ออก

ใช่มันไปขดอยู่บนนั้นนะคะ

ไม่นะฮะตอนขึ้นขึ้นได้ตอนลงลงไม่เป็นแล้ว
ก็นั่นน่ะสิอยู่บนยอดเสาไฟฟ้าอยู่กลางถนน
ที่ถนนเพชรกะเสมช่วงใกล้สี่แยกตลาดเก่า
หน้าวัดควรสบายที่อำเภอเมืองกระบี่นะคะ
คนเขาขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะก็กลัวไง
ไม่รู้ว่ารถฉันจะเจอแจ็คพอร์ตหรือเปล่า
อยู่ดีเขาอยากจะทิ้งตัวลงมาหรือเปล่า
ก็เลยต้องเรียกให้กู้ภัยมาช่วยจับ

เออเขาก็ใช้รถกระเช้าเนี่ยค่ะ

เออแล้วความสูงเนี่ยนะประมาณสิบห้าเมตรกว่าค่ะ
กว่าที่จะเอาลงมาได้นี่ก็ยากลำบากเหลือเกิน
ชาวบ้านก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด

ว่าแบบเฮ้ยจะลงมาได้ไหมแต่ท้ายที่สุดลงมาได้ค่ะ

เขาลุ้นว่างวดนี้จะมาไหม

มองไม่ถนัดนะฮะมันไกลไปหน่อย

รถกระเช้านี้เดี๋ยวเอางูก่อน

งูตัวนี้หนักยี่สิบกิโลกรัม
โอ้โหยี่สิบกิโลตัวใหญ่เนอะ ตัวใหญ่ฮะ

โอ้โหตัวใหญ่ทั้งคู่เลยนะ
ทั้งสองเหตุการณ์ที่ คุณอริยานำมาฝากกัน ใช่